เอามาดูต่อที่เรื่องเจ็ดปีอยู่นี่แหละนะคะ

ปีของเขาผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะค่ะ
แต่เลขเจ็ดอาถรรพ์แบบนี้กลัวเหมือนคู่อื่นหรือเปล่า

ครบรอบเจ็ดปีค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดเขาด้วย ก็รวบยอดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อวยพรทั้งวัน

ก็ วันครบรอบทุกคน
ก็บอกว่าเขาหวานขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้
ของพี่ไผ่วันเกิดตานซื้อเป็นเลนส์กล้องให้
เหมือนซื้อของขวัญให้ตัวเอง

ก็แอบกลัวเพราะว่าหลายคนที่อยู่รอบตัวเราอะ
ก็มีบางคนที่เลิกตอนเจ็ดปีเราก็พอจะรู้ว่าอ๋อมันเกิดจากความอิ่มตัว
เกิดจากไม่มีอะไรที่แบบไม่มีความหวานแล้วไม่มีเรื่องอะไรให้คุยกันแล้ว
แต่ของเราคืออยู่ดีเขาก็หวานเพิ่มขึ้นมาเราก็เฮ้ยโอเค